คุณผู้ชมปิดท้ายเบรกนี้นะคะมาฟังข่าวสุดระทึกนะคะ
จากนักแสดงมาแรงคุณบอมธนกิจนะคะ
ใช่กำลังเข้มข้นเลยนะจริงละครว่าหล่อแล้วคุณผู้ชม
แต่เรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้โอ้โหระทึกมากค่ะ
คือมันเกิดเหตุแบบนี้นะคะเมื่อวาน
รถสิบล้อด้วยใช่คือตอนตีห้าครึ่งเนี่ยค่ะ
หนุ่มบอมกับผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยขับรถมาถ่ายซีรีส์ของเราเนี่ยแหละค่ะ
คือไปถ่ายที่จังหวัดนครนายกนะคุณผู้ชม
ระหว่างที่จอดอยู่ตรงสี่แยกจะเลี้ยวขวา
จอดติดเป็นคันที่สามปรากฏว่าอยู่ดีรถสิบล้อตึ้งชนเลยอะ
แบบไม่รู้เรื่องเลย คือด้านหลังอย่างที่เห็นในภาพคุณผู้ชมยุบเข้าไปเลยคือ
อุบัติเหตุทั้งหมดกี่คันพี่แจ๊คสามคัน

แล้วก็กระจกหลังก็แตกหลุดออกมาเลยค่ะเรียกว่าสภาพพังยับเยินค่ะ
น้องบอมเป็นอะไรไหมอะ ไม่เป็นอะไรคุณผู้ชมโชคดีมากนะคะ
แล้วก็พาไปที่นะคะสนมีนบุรีก็จัดการเรื่องขดงคดีว่ากันไปค่ะ
ส่วนเรื่องค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ยประกันเป็นคนจัดการนะคะ
แต่ว่าน้องบอมกับผู้จัดการค่ะสปีริตนะด้วยความที่เกรงใจกองถ่ายไง
ซึ่งล่าสุดค่ะหนุ่มบอมนะคะอัดคลิปส่งมาบันเทิงไทยรัฐนะคะอัปเดตนิดนึงละกัน
บอกว่าจริงมันก็มีเรื่องไม่คาดฝันแบบนี้
คือก่อนหน้านี้มีหมอดูทักว่าเนี่ยเธอจะดังมากนะคะจากละครหรือเปล่านะ
ต้องรอติดตามดูแล้วก็อาจจะเกิดเรื่องอุบัติเหตุเลือดตกยางออกแบบนี้ได้ด้วยนะคะเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
รถบอมเนี่ยก็ได้ไปชนกับรถข้างหน้าอีกสองคัน
ของทุกอย่างจากหลังรถก็กระเด็นมาอยู่หน้ารถหมดเลยแล้วก็
กับพี่เอเนี่ยก็แบบหน้าก็คือขมัมลงไปเลยครับ
แต่ว่ายังยังดีที่เราคาดเบลต์นะครับ
ก็ถือว่าโชคดีครับรอบนี้
หวิดหวิดดับจริงๆครับผม

ห่วงน้องเขาก่อนก็ไม่ได้ เลขที่ออกเนี่ยค่ะ
สี่กไก่ชกชสองห้าสองห้าเลขสวยมากค่ะคุณผู้ชม